ย้ำกันหน่อยวันนี้เที่ยงคืน
วันสุดท้ายในการที่ท่านจะสามารถลงทะเบียนได้นะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มลงทะเบียน

ส่วนใครที่มีการขอทบทวนสิทธิ์ไปเพิ่มเติม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
ใช่นะครับเรื่องของการขอทบทวนสิทธิ
หรือว่าท่านไปกดปุ่มอุทธรณ์ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว

แม้ว่าวันนี้การรับลงทะเบียนในโครงการนี้

แต่ว่าคนที่เข้าไปกดขอทบทวนสิทธิ์
ก็ยังไม่มีกำหนดในการปิดยื่นทบทวนสิทธิ
ใช่ อันนี้ยังได้อยู่นะคุณผู้ชม

สำหรับคนลงทะเบียนใหม่เท่านั้น

บางคนบอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่รู้เลยว่า
ฉันจะต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ยังไง

ใช่นะครับส่วนกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลัง

ก็ท่านใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว

ท่านสามารถไปกดทบทวนสิทธิ์ได้อีก

ดังนั้นไอ้ปุ่มทบทวนสิทธิ์มันยังไม่ปิด

ปิดแค่การลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะ
ขอลงทะเบียนเพิ่มเติมหรือว่ารายใหม่

หลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนมาตั้งแต่
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ

คือยอดมันนิ่งมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะ
มีการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้นประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคน
แต่ว่าผ่านฐานข้อมูลของกรมการปกครอง

คือหนึ่งก็คือเรื่องของปัจจัยที่ท่านลงซ้ำ

ก็จะเหลือผู้ที่ผ่านการลงทะเบียน
ผ่านฐานข้อมูลกรมการปกครอง ยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าคน

ถูกตัดสิทธิ์ไป สิบล้านหกแสนคน
กลุ่มนี้คือท่านสามารถที่จะกดอุทธรณ์
และกดทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ
กลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ สี่ล้านสองแสนคน
ซึ่งกลุ่มนี้ได้รับเงินไปแล้ว สามล้านสองแสนคน
ทรวงการคลังเร่งโอนเงินเยียวยาต่อเนื่องสำหรับ สี่ล้านสองแสน คนให้ครบเนี่ยนะฮะจะได้รับเงินเยียวยาภายในสัปดาห์นี้เหลืออีกสองวันจะสิ้น
สุดสัปดาห์แล้วนะฮะท่านก็รอรับเงินได้เลยนะครับ
ส่วนอีกหกล้านสามแสนคนเนี่ย
เป็นกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ดังนั้นตอนนี้มีผู้ที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติม
ให้กระทรวงไปแล้วสี่ล้านกว่าคน
เหลืออีกล้านกว่าคนกระทรวงบอกว่าเร่งหน่อยนะ
ส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยในเว็บไซต์นะครับ
แล้วก็เรากำลังจะคัดกรองท่านนะครับ
เพราะว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกพิจารณาอยู่
ว่าจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์
ถ้าท่านไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับในกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม
ท่านไปกดปุ่มทบทวนสิทธิ์ได้อีกนะครับ
ทั้งนี้ผู้ที่ระบบคัดกรองระบุว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์
และท่านเองไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรอง
ยังสามารถยื่นอุทธรณทบทวนสิทธิ์ได้ต่อเนื่อง
อย่างที่บอกไปไม่มีกำหนดการปิดรับอุทธรณ์นะครับ
ขณะที่ผู้ที่อยู่ในกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม
ก็ยังสามารถเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ก็เร่งหน่อยนะฮะ
ซึ่งหลังจากเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
ระบบก็จะคัดกรองถ้าท่านผ่านก็รับเงินเยียวยาไปนะฮะ
ถ้าท่านไม่ผ่านนะครับท่านก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้
ก็อย่างที่บอกไปอย่าเพิ่งตกอกตกใจ
คนที่ต้องการให้ยื่นทบทวนสิทธิ์หรือว่าอุทธรณ์สิทธิ์เนี่ย
ท่านยังสามารถเข้าไปให้ข้อมูลเข้าไปกดปุ่มได้อยู่นะฮะ
เพราะว่าถึงตอนนี้บางคนส่งเอกสารเพิ่มเติมไปแล้ว

แต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับมาจากกระทรวงการ

เดี๋ยวกลัวว่ามันจะปิดเที่ยงคืนนี้หรือเปล่า

ใช่ค่ะเราก็ชี้แจงให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะคะ